เรื่องของการทาถูทาถูเนี่ยช่วงนี้มันก็ห้ามไม่ได้แล้วแหละคุณ

พาไปอีกหนึ่งที่เลยละกันคุณผู้ชมวัดศรีเมืองมูลจังหวัดพยาว
ไปทาถูลูบคลำกันค่ะ
นี่แหละที่บอกว่ามาทาถูมารูปมาครำก็นี่แหละค่ะ
แต่ก่อนที่จะมาทาถูนี่นะคะก็ต้องมากราบไหว้ขอพรกันก่อนนะคะ
ตะเคียนทองหรือเจ้าแม่ตะเคียนทองที่อยู่ในวัดศรีเมืองมูล
ชาวบ้านเขารู้จักกันดีบอกว่าถ้าใครอยากโชคดีมีชัย
ให้มากราบไหว้ขอพรกับเจ้าแม่นะ
ยิ่งใกล้วันประกาศผลรางวัลแบบนี้โอ้โหชาวบ้านเขาก็เริ่มจะมากันแล้วคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าบางคนเขาบอกเจ็บหนักเนาะจากพิษโควิดสิบเก้านะคะ
หลังจากขอเสร็จสิ้นถึงขั้นตอนสำคัญแล้วค่ะ
เทแป้งเทแป้งนี่เป็นแป้งเย็นช่วงนี้หน้าร้อน
เจ้าแม่อาจจะร้อนนิดนึงขอมาเป็นแบบแป้งเย็นเลยนะคะ
แล้วก็ถูลงไปทั้งฝ่ามือแบบนี้ค่ะป้าบป้าบป้าบ
อืม เรียบร้อย
ถูกันแบบมีระยะห่างซะด้วยนะจ๊ะ
เจ้าแม่ตะเคียนหลังจากที่ไม่ได้ทาแป้งมานาน
ตอนนี้ขาวโพลนไปทั้งต้นแล้วจ้า
จะขออะไรก็ขอได้นะคะแต่ของแบบนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะ
ที่แน่ขออย่างเดียวเลยถ้าจะออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะ
สำคัญมากเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยจะไปที่ไหนก็ตามนะคะให้ปลอดภัย